เอาล่ะเอาล่ะไปดูกันต่อแต่ยังอยู่ที่เรื่องราวของของกิน

เดี๋ยวจะพาไปปักหมุดกันก่อนพาไปที่จังหวัดนี้ครับสตูล นี่เลยที่ สตูล
นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปทานนี่
ขนมพื้นถิ่นที่มีชื่อว่าขนมโรตียาลอหน้าตามันเป็นยังไงไป
ติดตามครับ หมุนติ้วหมุนติ้วอย่างนี้แหละ
ไงเล่าแป้งสีเขียวนวลถูกร่อนลงบนกระทะให้เป็นเส้น
กันคล้ายกับตาข่ายแบบนี้ น้องใบตองเห็นแล้วเป็นไง อืมลากลับบ้านไปอะไรเงี้ย คล้ายๆกับขนมลานะคะ ขนม
ก็หมุนแบบนั้นแหละแล้วก็พอสุกแล้วก็แซะมันขึ้นมา

ขนมชนิดนี้นะครับมีชื่อเรียกตามภาษาท้องถิ่นว่าขนมโรตียาลอ
เป็นขนมพื้นบ้านดั้งเดิมของชาวตำบลแจ๊บิลัง

สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนิยมรับประทานเป็นอาหารเช้าหรือว่าอาหารว่าง
กับน้ำชากาแฟหรือว่าน้ำกะทิหวานก็ได้ด้วยนะ

เอาล่ะมาดูกันหน่อยว่ามันเป็นยังไงสำหรับคำว่าย่ารอนั้นนี่
มันมีชื่อเรียกตามภาษายาวีนะครับอันหมายถึงตาคายหรือว่าแหนั่นเอง

หน้าตามันคล้ายไงก็เลยเรียกแบบนี้นะครับ
แล้วก็ที่มาของชื่อขนมที่ว่าโรตียาลอเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่
ส่วนปัจจุบันขนมโรตียาลอเป็นขนมที่หารับประทานได้ยากสมัยก่อนเนี่ยจะหารับประทานได้เฉพาะในช่วงเทศกาลสำคัญเท่านั้น
เช่น งานแต่งงานงานบุญต่างๆนะครับ และถ้าอยากรับประทานขนมโรตียาลอก็ต้องไปที่ตำบลแจ๊ะบิลังเท่านั้นนะครับ
หากเป็นที่อื่นก็จะรับประทานได้ในวาระสำคัญเท่านั้นหรือว่าการออกร้านงานต่างครับ
ไปดูวิธีการทำกันหน่อยขนมโรตียาลอเนี่ยมีลักษณะเด่นนะครับแล้วก็มีความแปลกเฉพาะตัว
เพราะว่าแป้งที่ใช้จะเป็นแป้งชนิดเดียวกับโรตีแผ่นแต่ว่าไม่ใส่เนย

ผ่านการผสมแป้งสาลีไข่น้ำปูนน้ำใบเตยหอม

ตักใส่แก้วพลาสติกที่เจาะรูเอาไว้

ร่อนลงไปในกระทะที่ทาน้ำมันเล็กน้อยนะครับ
ด้วยเทคนิคการร่อนแป้งให้เป็นเส้นตะข่ายบาง

พับให้เป็นชิ้นพอคำสวยงามแบบนี้
ก็มีทั้งแบบหวานทานคู่กับน้ำกะทิ

และที่สำคัญน้องใบตองแล้วก็น้องนิวนาวสาวที่ชอบทุเรียน
เขาบอกว่าหากเป็นช่วงทุเรียนออกผลบางบ้านก็จะผสมทุเรียนลงไปในแป้งด้วย
เพิ่มความหอมความมันเข้าไป
โอ้โหคงจะได้อีกหนึ่งรสชาตินะ

คล้ายกันเพียงแต่รูปร่างจะไม่เหมือนกัน

แต่ดิฉันว่าน่าจะเหนียวนุ่มคล้ายกับแป้งโรตีเหมือนกัน
เพราะว่ามันเป็นใช้แป้งเดียวกับโรตี
ก็น่าจะเป็นเนื้อสัมผัสนุ่มนิ้ว